เอาล่ะเราไปเติมพลังให้กับร่างกายของเราด้วยกัน

ว่าจะไปทั้งทีเนี่ยก็ต้องไปที่ร้านที่มันมีบรรยากาศดีใช่ไหมคะ
ไปย้อนรำลึกความหลังกับของเล่นเก่ากันหน่อย
ร้านนี้คุณผู้ชมเขามีบรรยากาศตกแต่งเอาของเก่า
ของสะสมอะไรมาตกแต่งในร้าน
ทำให้เราเพลิดเพลินไปดูกันว่าเป็นที่ไหนอย่างไรนะคะ
นี่ค่ะร้านนี้เลยแอดท่าชัยคาเฟ่ค่ะ
เป็นร้านสเต็กแล้วก็อาหารจานเดียวนะคะ
เป็นร้านของคุณวัญชนะดาดาตอายุสามสิบปี
คุณวัญชนะเนี่ยทำกิมมิกให้น่าสนใจด้วยการตกแต่งร้าน
คือนำของเก่าทั้งเครื่องใช้ในครัวของเล่นเด็กเนี่ย

สมัยเด็กอะนี่กระติกน้ำ
เห็นไหมเก๋มากกระติกน้ำต่าง
เป็นแบบโถเป็นเครื่องใช้ในบ้าน

ทยุทานซิสเตอร์
ยังมีพวกป้ายโฆษณาสินค้าอะไรด้วยนะคะ
คือเป็นของที่มีในโบร่ำโบราณสมัยห้าสิบปีขึ้นไป

เว้นไว้คนหนึ่งครับ
ตกแต่งในร้านเนี่ยพอลูกค้าเข้ามาเนี่ยเป็นยังไง

สมัยเด็กก็คือไปถ่ายรูปเป็นที่ระลึก

ใช่ซึ่งคุณวัญชนะที่เป็นเจ้าของเนี่ยเขาเล่าให้ฟังบอกว่า
คือตัวเองเปิดร้านขายสเต็กแล้วก็อาหารจานเดียวมาประมาณสองปีแล้ว

ส่วนไอเดียในการตกแต่งร้านเกิดจากพี่ชายของตัวเอง
เป็นคนชอบเก็บสะสมของเก่าเอาไว้เป็นจำนวนมาก

มันจะมีปัญหาในภายหลังเชื่อผม
แล้วตัวเองก็พอมาเปิดร้านเนี่ยก็นำของเก่าจากพี่ชายมาตกแต่งร้านดูนะคะ
ซึ่งพอลูกค้าเข้ามาเห็นของเก่าที่นำมาตกแต่งร้านโอ้โห
ชอบคือมันทำให้เรานึกถึงสมัยเด็กสมัยวันวานยังหวานอยู่
ตอนที่เราเป็นเด็กเนี่ยเราเคยเห็นอะไรบ้างเนี่ยกระเป๋าเดินทางแบบสมัยก่อน

ต้องใช้มือลากกันไป แล้วนอกเหนือจากของเก่าของโบราณแล้วดูเค้กสิครับน้องใบตอง
เค้กหน้าตาน่ากินด้วยไม่ได้มีแต่สเต็กนะ

นี่คือบางคนเขาเข้ามาทานอาหารที่ร้าน
แล้วเขาก็มาขอซื้อของเก่าที่วางอยู่ในร้านก็มีเหมือนกัน
แต่ว่าเขาไม่ขายคุณวัญชนะบอกว่าไม่ขาย
เพราะว่าอยากจะเก็บไว้อนุรักษ์เอาไว้เนี่ยนะคะ
ก็ดูสิคุณได้กินอาหารอร่อยได้บรรยากาศไปอีกแบบนึง
เหมือนเราย้อนไปกินสเต็กในยุคแบบห้าสิบปีที่แล้ว
ชวนพวกเราไปกันเหลือเกินพาไปได้ไหมคะ

ศรีสัชนาลัยอำเภอศรีสัชนาลัยสุโขทัย
โทรสอบถามกันก่อนก็ได้คุณผู้ชมใครอยากจะไปแถวนั้นนะคะ ศูนย์ แปด ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ห้า เก้า หนึ่ง หนึ่ง เก้า
หาไม่ยากเลยเพราะว่าหน้าร้านเนี่ยจะมีรถสามล้อปั่นรับจ้างโบราณตั้งอยู่
สังเกตได้อย่างชัดเจน
สุโขทัยเมืองเก่าของเราแต่ก่อน

ไม่ใช่เหรอ?
จริงเลยแต่ว่าสุโขทัยเนี่ยนะ
โอ้โหเป็นจังหวัดบ้านเกิดของคุณพ่อผมนะ
ถ้าอยากไปเดี๋ยวพาไปเดี๋ยวพาไป